คุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่การลอยอังคารนะคะ
ของน้องอินนะคะแม่และญาติของน้องอินค่ะ
ก็ร่วมกันนำอัฐิไปลอยอังคารในลำน้ำแม่กลองนะคะ

นี่คือการลอยอังคารของน้องอินนางสาวนัทนิชาเชิดชูบุพการีนะคะ
ก็ระหว่างทำพิธีโศกเศร้ามีทั้งญาติทั้งเพื่อนสนิทก็อาลัยเธอ
ร้องไห้กันเนี่ยค่ะเพราะว่าถือเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณแม่รัฐดาอุตวัฒน์คุณแม่ของน้องอิน
พร้อมด้วยญาติพี่น้องก็ไปเก็บอัฐิที่วัดราชสิงหอนกรุงเทพนะคะ
ก็มีคุณบินบรรลือฤทธิ์ก็ไปช่วยด้วยนี่ก็คือการลอยอังคาร
เป็นความตั้งใจของครอบครัวน้องอินล่ะค่ะที่จะไปลอยอังคารที่นี่นะคะ
แม่ของน้องอินบอกว่าอยากจะให้น้องมีความสุขหมดห่วงเรื่องของคุณแม่นะคะ
คุณแม่เองก็จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างเข้มแข็งนั่นเองค่ะ
เราก็จดจำไว้เกี่ยวกับผลงานแล้วก็เรื่องราวดีของน้องอินตลอดไปกันแล้วกัน